เขาเรียกว่าอะไรนะจองสถานที่แล้ว

ก็เดี๋ยวไว้ถามพี่โดมก่อนว่าบอกได้ไหม

เลย อันนี้คือแบบตกลงเห็นเห็นด้วยเห็นด้วยพร้อมกันสองคนว่าเป็นที่นี่ ใช่ค่ะ ไปดูมาแล้วจองมาแล้วค่ะ แต่ว่างาน

เป็นวันพิธีก่อน ซึ่งอันเนี้ยน่าจะบอก
มันจะเป็นเหมือนแบบธรรมชาติธรรมชาติก็จะเป็นเลี้ยงพระ
แล้วก็เป็นทำพิธีสวมแหวนอย่างมีแต่คนสนิทใช่ค่ะ
ส่วนวันที่ สิบเจ็ด ก็เชิญพี่ๆทุกคนไปร่วมสนุก
คอนเซปต์ก็ค่อนข้างแน่นค่ะ ดู Pinterest ทุกวันเลย
แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบว่า

เลย ยังเป็นธีมเดิมอย่างที่เคยบอกไหมคะว่าจะจัดเป็นคอนเสิร์ตรวมรุ่น ใช่หนูต้องทำแบบนั้นหนูจะให้พ่ออวยพรเป็นเพลงอะไรอย่างเงี้ย

พ่อบอกขอร้องเป็นเพลงดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแต่งเพลงใหม่เลยไหมคะ อะไรนะคะ

คงไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
พี่โดมช่วยอะไรยังไงบ้างไหมคะเตรียมงาน
พี่โดมก็คือจริงๆเป็นหลักทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าเรื่องจุกจุกจิกจิกบางทีผู้หญิงก็จะมีไอเดียมากกว่าค่ะแบบ
เรื่องชุดเรื่องกิมมิคต่างๆ

เราก็จะแบบคอยเปิดให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เพราะหนูบอกว่าไม่เอาดอกไม้นะอะไรอย่างเงี้ยเราเป็น
แบบชอบอะไรแบบไฟไฟดาวๆเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ย
เราจะทำให้มันดูคล้ายๆเป็นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ชุดแต่งงานมันยากอะมันแบบไม่
พอไปดูแล้วหนูว่าการกระโปรงบานๆหนูงงว่า
กระโปรงบานมากอะแล้วเวลาถ่ายรูปอะ
แล้วแบบเพื่อนเราก็จะอยู่ห่างๆอะ เราก็ อืม

แล้วเลยบอกเธอแต่ถ้ากระโปรงบานเธอก็จะอยู่ห่างๆฉันนะ

ไปหาไปปฏิบัติ งงงงกับตัวเองดูเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะ
งอะ ยัง คือยังสรุปไม่ได้ในเรื่องชุด แต่งงาน
เรื่องชุดไม่ได้ค่ะแต่เรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยโอเคเลือก การ์ดอะไรอย่างงี้
เลือกแบบไว้แต่ว่ายังไม่ได้มีการแบบ confirm อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โดมก็ ยุ่งงานอยู่เลย
แล้วก็ทำตัวเหมือนกับว่าเหลือเวลาอีกเยอะมาก
แล้วหนูก็แบบพี่โดมมันนี่สิ้นเดือนอีกแล้วนะ
ค่ะ ก็มันค่อนข้างเร็ว

พี่โดมเขาไม่ได้ชิลหรอกค่ะแต่ว่าเขายัง

ไหนจะชอบทำเพลงไหนจะงานบริษัทไหนจะงานอีเวนต์
ดีเจคอนเสิร์ตเขาก็ก็เหมือนไม่ไม่ค่อยว่างอย่างเงี้ย
แล้วตื่นเต้นไหมคะใครตื่นเต้นสุดเรากับพี่โดมหรือ
คือหนูว่าหนูคงไม่ตื่นเต้นใกล้งานเลยอะ
ค่ะ แต่พี่โดมก็ก็ยังไม่ได้พูดอะไร
แต่เขาก็มีความดูเหมือนเขาก็เครียดเหมือนกัน
เรื่องว่าแบบเออเราต้องเตรียมแล้วนะ
บอกอืมใช่แต่เธอยังไม่เริ่มเลยนะ
และครอบครัวสองครอบครัวค่ะตื่นเต้นไหมครับหรือว่าช่วยอะไรยังไงบ้าง?
ผู้ใหญ่เขาก็ชอบเตือนตามสไตล์ค่ะว่าแบบทำอะไรทำแต่เนิ่นๆอะไรอย่างเงี้ยเห็น
เห็นเรายังไม่แบบสรุปนู่นสรุปนี่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม

พ่อหนูชิลค่ะ สายแบบว่าสายชาวล็อกก็ ยังไงก็ได้เลยค่ะ

คุณแม่พี่โดมก็ไม่ไม่ได้พูดอะไรค่ะ
แล้วก็คุณแม่ก็แฮปปี้ที่แบบเดี๋ยวจะไปแต่งตรง

พรีเวดดิ้งนี่ถ่ายหรือยังคะ

คือหนูว่าหนูอยากถ่ายแนวธรรมชาติ คือเน้นเป็นคนมากกว่าไม่ได้เน้นวิวอะค่ะก็คงง่ายๆแถวนี้

ตอนนี้ยังค่ะเพราะมันยังไม่ถึงช่วงแบบเข้มข้น
ไง หรือว่ามันต้องมีมากตีกันมาก
เตรียมใจ ไว้แล้ว ไม่เป็นไรหนูหนูเป็นคนใจเย็น

อย่างล่าสุดเหมือนที่ไปไปภูเก็ตนี่คือ

ใช่ค่ะ คือฝากด้วยเป็นคอลเลกชันที่พี่โดมกับเมทัลนะคะ
ไปร่วมออกแบบกับแบรนด์แบรนด์หนึ่ง
เนี่ยทริปเนี้ยก็ถือว่าซ้อมพรีเวดดิ้งละกัน
เพราะหนูอยากได้อารมณ์ candid หนูอยากได้อารมณ์แบบเผ
แล้วก็พี่โดมเนี่ยฝึกๆนะเผลอๆหน่อย
ไม่อยากได้แบบว่ายิ้มกับกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รวมๆตอนนี้ตีสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ สามสิบสี่สิบ
จองสถานที่แล้วอะแค่หนึ่ง
อย่างเดียว มันคือเท่า ไหร่อะสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมอะ

ชื่อแขก list แล้วค่ะ ทุกวันนี้เจอใครแล้วก็แบบเห็นหน้าแล้วแบบ
ต้องรีบจดใส่มือถือเลยว่าห้ามลืม

ถามก่อนว่านักข่าวกี่คน
ก็ได้จัดแบบว่าของกินไว้ให้อ่า
ก็ไม่ไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าสถานที่มันรับได้ประมาณพันกว่าพันห้า

คิดว่าทันค่ะ